สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีเถาะค่ะ
กระโดดอบทรัพย์รับโชคกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวก็มาประเดิมพบเจอคุณผู้ชมต้นศักราชใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นเริกงามยามดีที่ได้มาเจอกัน
แล้วก็เป็นช่วงเวลาอากาศดีด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวที่เรียกว่าหนาวต่อเนื่องกันมายาวนานนะคะ
ช่วงนี้มวลอากาศเย็นจากจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางหลายพื้นที่มีอากาศหนาวเย็น
วันนี้อุณหภูมิยังลดลงอยู่ประมาณ สองถึงสี่ องศา
แต่นับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะสูงขึ้นนิดหน่อย

ส่วนภาคใต้ค่ะจะยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพาดผ่านตอนล่าง
จึงยังคงทำให้ภาคใต้มีทั้งฝนและมีคลื่นสูงทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันด้วย
อย่างนี้ก็ต้องเตือนชาวเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนใครจะทำการเกษตรหรือว่าจะไปท่องเที่ยวก็ต้องเช็คสภาพอากาศให้ดี
โดยเฉพาะใครที่ไปที่ท้องทะเลเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมีคลื่นสูงหน่อยนะคะ
วางแผนคาดการณ์กันล่วงหน้าเลยค่ะนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่มกราคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานนั้นอากาศจะหนาวเย็นค่ะอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศา
แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ทางตอนบนของภาคค่ะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดบางพื้นที่มีน้ำค้างแข็ง
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศช่วงเช้าจะหนาวเย็นนะคะ
อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นแล้ว หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
โดยเฉลี่ยก็จะเย็นอยู่นะคะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
คลื่นทางภาคตะวันออกสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ตอนเช้าเนี่ยนะคะอากาศหนาวเย็นค่ะ
มีอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบองศานะคะ
ส่วนฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
เช้าอากาศเย็นอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

เพราะว่าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยสิบเก้าองศาเซลเซียส
ส่วนกลางวันอากาศร้อนอุณหภูมิเฉลี่ยสามสิบสามองศาเซลเซียสนะคะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาอากาศที่สบายนะคะ
แม้ว่าจะมีทั้งร้อนจะมีทั้งหนาวในวันเดียวกัน
แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่หลายคนจะได้มี

อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ปีนี้เป็นปีทองแห่งการ
ประสบความสำเร็จแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันด้วย